ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นสื่อก็ตั้งชื่อไปว่าหลังใบแดงไปแล้ว

ใช่ไปจับใบแดงแล้วก็เป็นคลิปดังในโลกโซเชียลนะคะ
ที่จับใบแดงปุ๊บก็โอ้เป็นลมร้องไห้

ทีนี้คุณผู้ชมคะล่าสุดเนี่ยมหาวิทยาลัยชื่อดังเลย
เขาบอกว่าเขาอยากจะให้ทุนเรียนฟรี
จบปริญญาตรีไม่มีข้อผูกมัดใดทั้งสิ้น

คือในหลังเขาใช้วุฒิปวชตอนไปจับใบแดงถูกไหม

รู้สึกจะเคยเรียนถึงปีสองเลยเรียนไม่จบ

มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ

กับรองอธิการบดีฝ่ายบริหารและกิจการนักศึกษา
ของมหาวิทยาลัยนอตกรุงเทพนะคะ

ด้วยนโยบายส่งเสริมการศึกษาของทางมหาวิทยาลัย
ก็เลยมอบทุนการศึกษาให้นักศึกษาเป็นประจำอยู่แล้ว

ทุนสำหรับผู้ที่ขาดแคลน
ทีนี้เรื่องของในหลังเนี่ยนะคะ
ทางมหาวิทยาลัยเขาดูข่าว

ก็เลยอยากจะมอบโอกาสทางการศึกษาให้นะคะ

ก็เป็นหลักสูตรปริญญาตรีภาคสมทบ

คณะเทคโนโลยีสารสนเทศคณะศิลปศาสตร์คณะรัฐศาสตร์

ถ้ามีวิชาเรียนที่ตรงกันเทียบโอนมาได้จากสถานที่ศึกษาเดิมนะคะ
ซึ่งก็คือมหาวิทยาลัยราชพัฒนธนบุรี
สาขานิเทศศาสตร์ปีสองในหลังเขาเรียนมา
ฟังเสียงท่านรองอธิการบดีค่ะ
แต่จากเบื้องต้นที่มีโอกาสได้ทางกรรมการ
ของทางมหาวิทยาลัยนอกกรุงเทพได้คุยกับน้องเนี่ย
ก็เห็นว่าโปรไฟล์น้องเนี่ยมีความสนใจเรื่องการการค้าขายการบริหารต่างๆ
การให้ทุนการศึกษาเป็นการสร้างชีวิต

สิ่งที่เขาอยากจะทำในอนาคตก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ง่าย
แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น
ทุนที่เสนอให้เรียนฟรีไม่มีข้อผูกมัดอะไรเลยนะคะ
แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขก็คือผลการเรียนต้องไม่ต่ำกว่า สองจุดศูนย์
ซึ่งเป็นผลการเรียนเฉลี่ยของทางมหาวิทยาลัยทั่วไปอยู่แล้ว
ก็เนี่ยค่ะต้องได้ สองจุดศูนย์ ถึงจะเรียนจบก็เป็นเกณฑ์ปกติ
ซึ่งก็บอกว่าถ้าเกิดกังวลเรื่องของการดูแลยาย
เรื่องของการเข้ารับราชการทหารจะพร้อมเรียนไหมหรืออะไรยังไงเนี่ย
ก็มาเรียนเมื่อไหร่ก็ได้
มหาวิทยาลัยบอกรอพร้อมแล้วค่อยมาเรียนก็ได้
หรือว่ามาเรียนหลังเสร็จภารกิจรับใช้ชาติก่อนก็ได้
ทางมหาวิทยาลัยไม่ขัดข้องอะไรเลย
นี่ก็เป็นโอกาสทางการศึกษาของในหลังนะคะนอตกรุงเทพค่ะ
เกณฑ์ทหารให้จบแล้วค่อยมาเรียนก็ได้
ตอนนี้อายุยี่สิบสามนะครับหลังอีกหกเดือนจะเข้าเกณฑ์ทหารแล้ว